ก็คลุ้มคลั่งตีหัวแม่จนเลือดอาบ
และหลังจากนั้นก็คลุ้มคลั่งต่อแก้ผ้าล่อนจ้อนเลย
ถือมีดไล่แทงชาวบ้าน
แล้วพอตำรวจจะไปไกลเกลี่ยก็ไล่แทงตำรวจอีกนะครับ
ตำรวจต้องใช้พละกำลังในการยันผู้ชายคนนี้
เพื่อที่จะจับกลุ่มตัวนะครับ
แต่ว่าตัวผู้ชายคนนี้เขาตัวใหญ่มากคุณผู้ชมไปดูกันฮะ
ดูสิตอนแรกตำรวจจะเข้าใกล้แล้วนะ

ผู้ชายคนนี้เขาถือมีดอยู่แล้วก็ตัวใหญ่กำยำนะครับ

โดยตำรวจสพศรีสัชนาลัยนะครับ
พยายามใช้เหล็กง่ามเข้าควบคุมตัวผู้ชายในคลิป

ผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่ฮะตำรวจใช้ไม้ยันเท่าไหร่
ก็ไม่ยอมล้มนะฮะแล้วก็ยังไล่แทงตำรวจด้วย
แทงกู้ภัยด้วยกู้ภัยและตำรวจพากันวิ่งหนีล่ะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงขนาดต้องเอาปืนมายิงขู่ขึ้นฟ้าเลยนะคุณ
นายเหินจึงหยุดนะครับแล้วก็เหมือนสงบลง ค่ะ
จากนั้นนะฮะนายเหินเนี่ย เดินกลับไปที่บ้านไปนั่งเปิดเพลงฟังอย่างสบายอารมณ์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสองเมื่อวานนี้นะฮะที่บ้านเล็กที่ สิบห้าทับสอง นะครับ
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านป่ายางตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะฮะ
ซึ่งนายเหิมเนี่ยเป็นชายคลุ้มคลั่งนะครับก็ไม่กลัวเลยตอนที่ตำรวจมาล้อมจับนะฮะ
นั่งถือมีดอยู่หน้าบ้านปูนชั้นเดียวบริเวณชานหน้าบ้านนะครับ
แล้วก็ ทำท่าเหมือนจะทำร้ายตัวเองด้วยนะคุณ เอามีดเนี่ยจ่อตรงหน้าอกอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะ
พูดจาโวยวายไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยนะครับ
ตำรวจกู้ภัยชาวบ้านก็ต้องเหนื่อยไปตามกันในการเกลี้ยกล่อมนะครับ
ให้เขาสงบสติอารมณ์แล้วเขาก็วิ่งออกมาตรงถนนเมื่อกี้นะ
แก้ผ้าแบบนี้ออกมาตรงถนนนะฮะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไปก่อนหน้านี้คือตำรวจที่ต้องมาเพื่อจะควบคุมตัวนายเหินเพราะอะไร
เพราะนายเหินทำร้ายแม่ของตัวเองนะครับแม่วัยห้าสิบห้าปีจนแม่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
เลือดไหลอาบหน้าดั้งจมูกหักนะครับเพราะว่านายเหินไม่พอใจแล้วก็โกรธแม่นะฮะ
ที่แม่เนี่ยต้มบะหมี่ให้กินช้า ดูสิแม่นอนพักเมื่อกี้โอ้โหหัวล้าง ข้างแตกเลยครับ อืมค่ะ
ลูกชายคือนายเหินเนี่ยหงุดหงิดคว้าขวดตีหัวแม่เลยนะฮะ
ผู้เป็นแม่ก็แจ้งกับกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ แต่ แม่เนี่ย ยังปกป้องลูกอยู่คุณ
แม่รักลูกแม่บอกลูกไม่ได้ทำ เออลูกไม่ได้ทำตัวแม่เองเนี่ยหกล้ม
แม่ก็เลยเป็นแผลที่หัวหัวล้างข้างแตกที่ต้องปกป้องลูก
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยถูกดำเนินคดีนะครับแต่ปรากฏว่าตัวผู้เป็นลูกเนี่ย
เกิดอาการคลุ้มคลั่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือผู้เป็นแม่พอดีนะครับ
ด้านของนายพันธุ์ผู้เป็นพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นคนดีนะ
เอาการเอางานกระทั่งหลงผิดเสพยาเสพติดจนป่วยจิตเวท
ก็พ่อแม่พาไปรักษาจนอาการดีขึ้นแต่ระยะหลังไม่ได้รักษาต่อเนื่อง
กินยาบ้างไม่กินยาบ้างจนอาการกำเริบนะครับ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวอื่น
ญาติพี่น้องที่ป่วยจิตเวทต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ไม่งั้นถ้ามีอาการกำเริบหรือไม่ได้ทานยาขาดยาก็จะมีอาการแบบนี้นะฮะ